กลับมามันกันต่อเลยดีกว่าด้วยมวยคู่ที่ สอง กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
และแพ้ สิบเอ็ด ไฟต์ครับ Fighting out the blue corner from Nan Province and his professional record fifty-three win, eleven losses and five draw.

ซุปเปอร์คิม ศูนย์กีฬาทุ่งมงคล
มาถึงทางด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ไฟต์ชนะ ห้าสิบสอง ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์
และแพ้ สิบแปด ไฟต์ครับ And here's your opponent fighting of the
Red corner from Khon Kaen province and his professional record fifty-two win, eighteen losses and three draw. Let's hear for Extra Bui Foreman. เราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการครับ
เอ็กตราปุ๋ยโฟร์แมนนะครับ

จะเจอกับซุปเปอร์คิมศูนย์กีฬาทุ่งมงคล

สำหรับศิษย์เก่าสมาคมศิษย์เก่าเจี้ยนหัวครับ
จะมีการจัดงานสังสรรค์สิทธิ์เก่าทุกรุ่นตั้งแต่

พบกัน หนึ่ง ปี หนึ่ง ครั้งครับ
จึงขอเรียนเชิญท่านเพื่อเป็นเกียรติ
และร่วมรับประทานอาหารในงานนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมครับ
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาณโรงเรียนเจี้ยนหัวบางหลวงครับ
สามารถโทรติดต่อได้ครับ ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง หก สอง ครับ
ซึ่งเป็นงานพบปะสังสรรค์พูดคุยสารสัมพันธ์ครับ

ต้องบอกว่าเป็นงานที่พี่พบปะน้องนะครับ

ต้องบอกว่าเปิดให้แฟนมวยนะครับชาวไทยรับชมฟรีอย่างที่ทราบกัน
แล้วก็มีมวยนะครับจัดการแข่งขันทุกวันครับ
ซึ่งจะมีปัจจุบันนี้มีสามคู่หลังจากนี้จะมีห้าคู่แล้วนะครับ นะครับ ใช่ครับ
คู่เต็มๆครับ เพื่อที่ให้เพื่อที่เป็นการสนับสนุนมวยไทยครับให้ไปสู่ระดับโลกครับ
ว่าจะเป็นนักชกไทยนักชกต่างชาติมีมากมายครับที่นี่
และที่สำคัญคนไทยนั้นยังดูฟรีเหมือนเดิมนะครับ
แน่นอนครับนี่คือนโยบายครับ เวทีมวยของคนไทยครับ

และนี่คือคู่ที่สองครับคู่แรกวางมาตรฐานไว้ดีครับ
มาถึงคู่ที่สองครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับ
จากอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน สิบเก้า ปี
ล่าสุดชนะคะแนนเพชรนครขวัญใจศรีโคตรเอาไว้ครับ
ส่วนมุมแดงครับจากขอนแก่นครับเอ็กต้าปุ๋ยโฟร์แมนครับ
นายยิ่งคุณโพเผือกครับวัย ยี่สิบสอง ปี
สามฟอร์มหลังชนะสองแพ้เพียงหนึ่งครับจากค่ายมวยปอยุทธภูมิอสมิลา
และเป็นมวยที่ออกซ้ายได้เนียนตาครับ
ในขณะที่ทางฝั่งของเอ็กต้านั้น
เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีโอ้โหเล่นงานก้านคอเลยครับ
เพชรกล้าเผลอไม่ได้ครับแข้งขวา
เอาละครับเป็นการชิงจังหวะกันระหว่างขวากับซ้ายเลยครับ

แต่รุ่นพี่นี่กางเกงสีแดง เล็กตัวเล็กกว่าครับ
ในเรื่องสรีระ ไปได้หนาครับ
วัดระยะมาเรื่อยๆครับเพชรต้าหัวด้วยซ้าย

นี่แหละครับซ้ายของซุปเปอร์คิมนั้นต้องบอกว่าเป็นซ้ายที่ผ่านตลอดแล้วครับ
อยู่ที่เอ็กต้าแหละครับว่าจะเก็บได้หรือเปล่า
นี่ครับทักทายมาหนักแรงเลยครับ

อาวุธทันกันจริงครับซ้ายกับขวาครับเอ็กต้านั้นมีขวา
บอกว่ามวยคนละกาชกยากครับ
หลายคนไม่ชอบมวยซ้าย
ยับหาจังหวะครับ

เตะไปที่บริเวณ

เออ
จะสวนด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับเพชรด้า
ซุปเปอร์คิมขยับแม่เป็นมวยที่สร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดีครับซุปเปอร์คิม
ระยะไปเรื่อยครับ เอ็กต้า
นี่ครับต่อยหมัดชุดครับ แล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งซ้ายซุปเปอร์คิม
เพชรกล้ายังไม่เร่งครับพยายามจะเน้นออกอาวุธครับ
ขยับมากระแทกซ้ายนี่ครับฮุกซ้ายเจอแข้งครับหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อครับ
ไทยไฟเตอร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองถ่ายทอดสดจากเวทีมวยมนตรีสตูดิโอลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ
คู่ที่สองครับยกแรกผ่านไป

อาวุธกว่าครับด้วยจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย
ซ้ายกับขวาครับพยายามจะซัดด้วยแข้งขวาแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับซุปเปอร์กิจ
ซ้ายของแกนี่ต้องบอกว่าซ้ายผ่านตลอดเลยครับซุปเปอร์คิม
หลายๆคนบอกว่าต่อยกับมวยซ้ายแล้วจับจังหวะยากครับ
สีหน้าแววตายังดีอยู่ครับพี่เลี้ยงนั่นคือยุทธจักรอสมิลาครับ
มาฝากผลงานที่ต้องบอกว่าดุเดือดที่นี่ครับ
จอมพเด็จนุปานบุรีเอาไว้ครับ

โอ้โหมาสวยเลยครับแข้งซ้ายของซุปเปอร์คิม

เล่นงานบริเวณก้านคอแต่กาดนั้นยังไม่ตกครับซุปเปอร์คิม

นี่ครับฮุกขวารอสคืนอยู่ครับซุปเปอร์คิม
จังหวะทางด้านเอ็กต้าหวดขวามาครับ
หมัดขวาของทางด้านซุปเปอร์คิมรอสวนครับ

ซ้ายกับขวามาอีกแล้วครับซ้ายของซุปเปอร์คิม

ตัวเล็กแบบนี้ครับฐานล่างดีครับ

วัดระยะมาเรื่อยๆครับเอ็กต้า
โอ้โหพยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับเพชรกล้า

เบียดเข้ามาซุปเปอร์คิมก็ไม่หนีครับ
มาอีกแล้วครับนี่ครับพับในทิมคืน
โอ้ยแดงแล้วครับพับในของทางด้านซุปเปอร์คิม ดาบเบียดเข้ามา
ซ้ายของซุปเปอร์คิมสวยงามจริงครับ
ครับต้องเกาะในครับยืนห่างเจอย้ำครับ

แดงครับแม่เป็นห้อเลือดแล้วครับตอนนี้
พยายามจะเบียดเข้าหาเลยครับเอ็กต้า
คิมนั้นรอจังหวะสวนด้วยแข้งซ้าย
โอ้แกเตะหนักเตะแรงจริงครับซุปเปอร์คิม

เอาย้ำคืนเข้าไปอีกครับ โอ้เกลือจิ้มเกลือครับ
แต่ไม่เผลอครับหมดยกที่สองครับ

ซ้ายกับขวาแล้วครับโอ้โหวัดกันครับ
ต้องบอกว่าต้นยกนี่ทำได้ดีครับ

ต้องบอกว่าในช่วงกลางยกครับ
เปลี่ยนแผนกลางอากาศครับ

ไว้ใจได้ทีเดียวครับ ก็เผลอเป็นไม่ได้นะครับซ้ายขึ้นครับ แล้วเตะเป็นธรรมชาติ

เล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ ขยับเข้ามาโอ้พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งซ้าย
เอาละครับฮุกซ้ายกับแข้งซ้ายแลกกันคนละดอกคนละที
จังหวะเดินทำครับนี่ครับแม่ซ้ายผ่านตลอดครับ

เอาละครับหมัดกับแข้งอาวุธยาวของซุปเปอร์คิม

เน้นที่กำปั้นครับหล่อจังหวะสวนด้วยหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาครับ
ตาขยับต้อนมาที่มุมครับ

ซุปเปอร์คิมก็มีซ้ายครับคนละดอกคนละทีเลยครับ
เดินบี้ต่อครับซ้ายยาว
จิ้มลำตัวเอาครับพยายามจะตบด้วยฮุกขวา

พยายามจะเบียดเข้าหา

ดาเบียดเลยครับ จังหวะเกี่ยวจะคืนไม่ถนัด

ซ้ายเข้า

ขวายาวจะคืนด้วยซ้ายไม่ได้ครับเอ็กต้าเก็บได้

เจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ

พยายามจะเน้นที่หมัดเหมือนกันครับเอ็กต้า

ซุปเปอร์กินแกวางได้เนื้อเนื้อเน้นเลยครับ

มีจังหวะหลุดให้เห็นครับทางด้านซุปเปอร์คิม

ถอยอย่างเดียวไม่ได้ครับซุปเปอร์คิม

ครับยังเจอแข้งซ้ายหมดยกครับ
ท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
ฝากย้ำไปถึงแฟนมวยที่รักและก็ชื่นชอบมวยไทยนะครับว่า
เรามีมวยทุกวันนะครับโดยเฉพาะวันจันทร์กับวันอังคาร
จันทร์อังคารนี่เป็นศึก Global Fight Thailand ครับ
สามคู่ครับส่วนวันพุธพฤหัสครับมีออกต้าไฟท์ไทยแลนด์
ซึ่งต้องบอกว่า ห้า คู่มวยเต็มที่จัดให้
ทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์และเปิดให้แฟนหมัดมวยชาวไทย
หรือว่าคนที่สนใจครับรับชมฟรีครับ
ต้องบอกว่ากีฬามวยไทยเป็นของคนไทยครับคนไทยต้องดูฟรี
เอาละครับว่ากันต่อครับ โอ้โห
ที่ผ่านมานั้นสนุกเลยครับพยายามจะลุยพยายามจะล็อกในแม่

จังหวะเดินทำเนี่ยต้องบอกว่าน่ากลัวเลยครับ

ไม่สนเลยครับซุปเปอร์คิมพยายามจะเน้นที่แข้งซ้าย
งด้วยเข่าขวาครับยัดเข้าไปอีกที

ขยับเข้ามามีถีบซ้ายแล้วเจาะล่างก่อน
แล้วล็อกในเสียบด้วยเขาขวาเสียบด้วยเขาขวา มาครับ

ยกซ้ายมาหลอกครับแล้วกดคอลงมา
ตีด้วยซ้ายโอ้โหเอ็กต้าคืนขวาครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับเกมคู่ขี้สูสีเหลือเกิน
มีหัวใจแล้วครับ ซ้ายของซุปเปอร์คิมวืด
วางขวา แล้วล็อกใน

ซุปเปอร์คิมไม่ถอยเลยครับก่อนในตีเลยครับ
ต้าตีขวาหักมาตีอีกทีโอ้
ครับ ลูกเก๋า ลูกเก๋าครับแม่
ยามจะเปลี่ยนเข้ามาเจอเข่าแล้วกระชากเลยครับ
กรรมการดรนาคินคำศรีต้องนับเลยครับ
กรรมการไล่เข้ามุมครับ

เอ็กซ์ตร้าเห็นเลยครับช่องอยู่ตรงไหน

โอ้โหนี่เลยครับมาเจอวงในครับ
โอ้โหวงนอกนี่ต้องบอกว่าแทบจะกินเขาไปหมดแล้วครับ
แต่มาเสร็จวงในนี่แหละครับ

แข้งซ้ายต้องบอกว่าชักกาดชัดกันจริงครับซุปเปอร์คิม
แต่ยกนี้ครับเอ็กต้าพยายามจะจิ้มลำตัวครับ
สลับเตะขวาสูงและที่สำคัญคือวงในแบบนี้แหละครับ
ทิ้งขวาตรงมาก่อนครับยัดเข้าไป
แล้วตีเลยครับขวามาจัดซ้ายครับตัวอ่อนครับ

ท้องครับโอ้ยแล้วปิดฉากด้วยจังหวะนี้ครับ
ลากมาเลยครับเสียบขวาลากมาอีกทีตีซ้ายครับ
ปิดจ๊อปครับไปบนเวทีครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

คุณผู้ชมครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่กับรายการ
เตอร์